คุณผู้ชมครับคงเป็นเรื่องปกตินะครับ
ถ้าคนธรรมดาทั่วไปเมื่อลงจากรถแล้ว
ก็จะปิดประตูรถด้วยตัวเองนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่กำลังถกเถียงกันในอังกฤษนะครับ
เมื่อสมาชิกใหม่ของราชวงศ์อังกฤษ

เสด็จออกพระกรณียกิจเพียงลำพังเป็นครั้งแรก
แล้วก็มีประเด็นให้โลกออนไลน์ในอังกฤษ
ถกเถียงกันอยู่ว่าเหมาะสมหรือไม่
พระองค์จะเป็นผู้ปิดประตูรถยนต์ด้วยพระองค์เอง
ติดตามบทสรุปนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นการออกงานเพียงลำพังครั้งแรก
ในฐานะดาเชสแห่งซักเซกของเมแกนมาเคิล
อดีตนักแสดงซีรีส์อเมริกัน
พบรักกับเจ้าชายแฮรี่
รัชทายาทลำดับที่หกแห่งราชวงศ์อังกฤษ
ทั้งสองตัดสินใจเข้าพิธีเสกสมรส
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
พระกรณียกิจที่ทุกคนจับจ้องมากกว่าเนื้อหาของงาน
และกลายเป็นกระแสต่อเนื่องในโลกออนไลน์
คือภาพขณะที่พระองค์เสด็จลงจากรถ
และทรงปิดประตูรถด้วยพระองค์เอง
ตามด้วยคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่
พระองค์จะเป็นผู้ปิดประตูรถเอง
บางคนพูดทีเล่นทีจริงถึงขั้นว่า
หากพระองค์ปิดประตูรถด้วยพระองค์เองเช่นนี้
ต่อไปข้าราชบริพารที่เคยทำหน้าที่นี้

แต่กรณีนี้ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่า
การปิดประตูรถไม่ใช่ความผิดอะไรร้ายแรง
เพราะจุดมุ่งหมายที่มีข้าราชบริพารปิดประตูให้
เป็นเพราะเหตุผลด้านความปลอดภัยปกติ
โดยการเสด็จออกงานเดี่ยวครั้งแรกของดาเชสเมแกนครั้งนี้
เป็นการเสด็จเปิดงานแสดงศิลปะโอชิเนีย

นำเอาศิลปะจากแถบโอเชียเนียมาจัดแสดง
ก็ไม่ได้รับการพูดถึงอย่างแพร่หลาย
เท่าพระจริยวัตรขณะที่พระองค์ร่วมงาน
ทันทีที่ภาพพระกรณียกิจถูกเผยแพร่ออกมา
ภาพลักษณ์ของดาเชสเมแกนก็ถูกวิเคราะห์ตั้งแต่เสื้อผ้า
พระองค์ทรงเลือกจะสวมฉลองพระองค์สีดำของจีวองชี
ซึ่งเป็นผู้ออกแบบเดียวกับที่ตัดเย็บชุดแต่งงาน
ในพิธีเสกสมรสของพระองค์
อกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์จากจูดี้เจมส์
ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ภาษากาย
ต่อพระอิริยบทของดัชเชสเมแกน

พระองค์ทรงผ่อนคลายเมื่อออกงานเดี่ยว
มากกว่าการมีพระกรณียกิจ
ร่วมกับสมาชิกราชวงศ์พระองค์อื่น
แม้ว่าการออกงานนี้จะเป็นพระกรณียกิจเดี่ยวครั้งแรกของดัชเชสเมแกน
แต่นี่ก็ไม่ใช่พระกรณียกิจแรกที่พระองค์เป็นผู้มีบทบาทหลัก

ซึ่งดัชเชสเมแกนเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างจริงจังก่อนหน้านี้
โดยที่นี่ไม่ใช่ห้องครัวธรรมดา
แต่เป็นครัวที่เปิดโอกาสให้ผู้ประสบภัย
ได้มีโอกาสทำอาหารแบ่งปันกัน
ซึ่งนอกจากจะลดภาระค่าใช้จ่ายแล้ว
ยังทำให้ทุกคนได้แบ่งปันอาหาร
ที่มีความแตกต่างหลากหลายที่มา
พระองค์มีส่วนรวบรวมสูตรอาหารเหล่านี้
เพื่อสนับสนุนให้ครัวนี้อยู่ต่อไป
และเป็นกำลังใจให้กับผู้รอดชีวิต
จากเหตุเพลิงไหม้อาคารเกรนเฟล
เดิมเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนจำนวนมาก

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดสิบ ศพเมื่อปีที่แล้ว จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี